เอาล่ะไปดูตำรวจโอ้โหนี่ก็หัวร้อนเหลือเกิน
สงสัยจะปาดกันไปปาดกันมาแหละ

เท่านั้นยังไม่พอเท่านั้นยังไม่พอ
รถที่ไล่กันมาลงไปกระทืบเขาอีก

ขณะรถฟอร์จูเนอร์สีขาวนะครับล้อชี้ฟ้าไปแล้วนะฮะอยู่กลางถนน
จากนั้นรถกระบะคันนี้มาจอดปั๊บนี่พอดีกล้องหน้ารถคันนี้จับภาพเอาไว้ได้
เข้าไปถึงไม่ได้ไปช่วยเขานะนั่นน่ะ ไปลุยเขาอีก โอ้ไปซ้ำเขาอีก โอ้โหซัดเลย
นี่แหละฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ผู้สื่อข่าวไปที่ถนนลำลูกกาก่อนจะข้ามสะพานคลองห้าตรงนั้นเนี่ย
หมู่สามตะบนลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีครับเป็นจุดเกิดเหตุ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าโอ๊ยคืนนั้นเหรอได้ยินเหมือนกัน
เสียงเบรกดังเลยนึกว่าแบบทะเลาะกันไล่ตามกันมานี่นี่ที่พี่เขาเล่าเนี่ย
แล้วก็มีรถพลิกหงายท้องอยู่อีกคันหนึ่ง
ขับรถฟอร์จูเนอร์หลังดื่มกินเสร็จจากแถวเมืองเอก
จะกลับรามคำแหงนู่นโอ้ไกลนะฮะ
กระทั่งมาเจอรถคู่กรณีแล้วคาดว่าจะปาดกันไปปาดกันมาก่อนแหละ
รถผู้เสียหายเสียหลักเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม
ส่วนรถอีกฝ่ายที่ไล่กันมาเนี่ยก็ลงมาทำร้าย
เหตุการณ์นี้ตำรวจเร่งพิสูจน์ทะเบียนรถของผู้ก่อเหตุกับ
เราเห็นมีกล้องใช่ไหมแต่ตำรวจบอกว่าเออมีกล้องเข้าใจ
แต่ทะเบียนก่อนหน้าคนผู้ก่อเหตุมันไม่ค่อยชัด
อ่ามันไม่ค่อยชัดเดี๋ยวจะต้องตามเก็บภาพตรวจสอบอย่างละเอียดนะฮะ
แล้วก็จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ